เนี่ยคือเราแน่นอนล่ะภารกิจของท่านนายกเศรษฐาเราก็รายงาน อ่าใช่

แน่นอน ใช่ไปกับ เพิ่งไปญี่ปุ่นใช่ไหมพี่เบิร์ต
ไปกับภรรยาหวานเจี๊ยบ หวาน เจี๊ยบ เออหวานเจี๊ยบเลย
มาดูคน นี้คนที่เกือบเกือบจะได้เป็นนายกแล้วแต่ไม่ได้เป็น อ่า
ยังมีข่าวใช่ไหม มีความเคลื่อนไหวอยู่

แต่งตัวดีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าคุณผู้ชมฮะ
ที่คุณพิธาเคยเรียนอยู่แล้วพาไปดูล็อกเกอร์ของเขาด้วย
พาเดินทัวร์เล่นๆสนุกๆก็อาจจะพูดมากไม่ได้

เคย เรียนหนังสือที่ไหนกินข้าวที่ไหนล็อกเกอร์อยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ Yep. I open. Can Libby อันนี้ตลกที่สุด ล็อกเกอร์ผมครับ
อันนี้เลยเหรอ สิบสี่
ปีที่แล้ว this was my locker เพราะว่าก็โหหนังสือมันหนักมาก
ผมก็ขี้เกียจมาผมก็เอามาทิ้งไว้ที่นี่
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ

แล้วก็พาไปดูตึกเก่าตึกเรียนเก่าล็อกเกอร์เก่า

แหล่งผลิตสิทธิ์เก่าระดับผู้นำระดับคนสำคัญ
คนในรัฐบาลหรือว่าประมุขหลายรัฐในหลายประเทศเลยอย่าง
ลีเซียนลุง นายกสิงคโปร์ครับ
แล้วก็โดนัลด์จางอดีตผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงด้วย
แล้วคุณพิธาก็กลับไปเยือนสถาบันเก่าครั้งนี้
ในรอบ สิบสอง ปีเลยนะที่ไม่ได้กลับมา
หลักๆคือไปได้รับเชิญไปบรรยายครับในหัวข้อ
ก้าวไปข้างหน้าประเทศไทยอาเซียนและโลกครับที่สถาบัน
เขาก็เลยถือโอกาสนี่พาทัวร์โรงเรียนเก่าไปเลย
ไปเจอครูคุณครูที่เคยสอนเขาด้วยนะ
แล้วก็เพื่อนเก่าด้วย
ก็ได้เห็นบรรยากาศสถานที่เรียนของคุณพิธาครับ
หลายคนจับจ้องจับจ้องไปที่อะไรอะ
เลขล็อกเกอร์ เออเลขล็อกเกอร์ครับ อ่า เอา

ให้ย้อนกลับไปดูไหมคุณผู้ชมฮะนี่ตอนเอามือเคาะเคาะ

หนึ่งห้าเก้า อ่า นั่นแหละครับนั่นแหละค รับ
อ่าจะเอาเลขนี้ไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมนะ
เออนี่แหละครับดอมดอมกลับไปโรงเรียนเก่าคุณครูจำได้ไหม

เออกลับไปที่เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าเนี่ย

จะจำไม่ได้ยังไงมึงแสบ